ด้านของกระทรวงวัฒนธรรมครับได้ร่วมมือกันกับวัดไทยทั่วโลกนะครับ
กว่า สองหมื่นห้าพัน แห่งเป็นวัดไทยทั่วประเทศ

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผย
ว่าการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปีนี้
เน้นการทำกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
ขณะที่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดที่ร่วมกิจกรรมทั่วประเทศ
จัดสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน สิบห้า จังหวัด
รวมทั้งสวดมนต์ข้ามปีของวัดไทยในต่างประเทศด้วย

นะครับ นอกจากนั้นในปีนี้ ทางด้านของศาสนาคริสต์พรามฮินดูและซิก
เองก็ได้มีการร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีตามหลักศาสนาของตนเองอีกด้วยครับ
ทางด้านของวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารได้ประชุมร่วมกันนะครับ
เพื่อหามรือเตรียมสถานที่จัดงานสวดมนต์ข้ามปีร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม
โดยในปีนี้ได้เตรียมจัดกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย
เทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์
พร้อมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพัน
ซึ่งกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีจัดขึ้นตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาหรือว่า หนึ่งทุ่มตรงครับ
ส่วนพิธีสวดมนต์ข้ามปีพระสงฆ์และผู้ร่วมพิธีจะเจริญจิตภาวนาและก็สวดรับปีใหม่
ในเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีไปจนถึงเที่ยงคืนเก้านาที
เพื่อเป็นการสวดมนต์ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์ธิราชขอไปครับแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และสวดมนต์ให้ประชาชนชาวไทยมีความสุขตลอดปีใหม่นี้ครับ